ตำรวจได้มีการแจ้งข้อหานะคะกับสองหนุ่มสาว
ที่อยู่ในคลิปที่มีการเริงรักกันกลางแจ้ง
ภายในมหาวิทยาลัยชื่อดังในย่านบางเขนแล้ว
หลังเข้ามอบตัวต่อตำรวจค่ะก็อ้างนะคะ
บอกว่าที่ทำไปเพราะว่าต้องการเรียนแบบหนังโป๊ที่ดู

หวังสร้างรายได้จากคลิปโป๊ค่ะ

ภาพสุดอนาจารย์ที่มีการแชร์ในโลกโซเชียล

เปลือยกายมีเพศสัมพันธ์กันภายในมหาวิทยาลัยชื่อดังย่านบางเขน
คลิปดังกล่าวเริ่มต้นจากการถ่ายบรรยากาศ

ก่อนจะเลี้ยวรถเข้ามหาวิทยาลัย
จากนั้นตัดภาพชายหญิงคู่หนึ่งเริงรัก
ใต้ต้นไม้ด้านหลังสนามเทนนิส

และที่ฮือฮาก็คือมีภาพตำรวจสองนาย
มายืนทำท่าจำลองเหตุการณ์เริงรัก

เรียกเสียงหาทั่วโซเชียล
หลังเป็นข่าวฮือฮาเมื่อช่วงเที่ยงที่ผ่านมา
หนุ่มวัย สามสิบ ปีดีกรีปริญญาโท
คณะวิศวกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยแห่งหนึ่ง
พร้อมด้วยแฟนสาวอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ที่อยู่ในคลิปเดินทางเข้ามอบตัว

ของวันที่ สิบ มกราคมที่ผ่านมา

อกจากนี้ผู้สนใจสามารถเข้าถึงคลิปนี้

ซึ่งเป็นเว็บโป๊ที่ใหญ่ที่สุดในโลก
โดยผู้ต้องหาทั้งสองคนได้ลงคลิปไว้

เมื่อผู้สนใจเข้าไปสมัครสมาชิก
จะต้องเสียค่าสมัครแรกเข้า สามร้อย บาท
และเสียรายเดือนอีกหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

จะต้องโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารไทยพาณิชย์

อายุ สิบหก ปี เป็นเจ้าของบัญชี

เว็บไซต์ดังกล่าวเพื่อชมคลิปฉบับเต็มได้ในที่สุด

ผู้ต้องหายังยอมรับว่าเคยมีการลงคลิป เจ็ดถึงแปด คลิป

เป็นกรณีที่วัยรุ่นคึกขนองหลงผิด

ว่าการทำพฤติกรรมแบบนี้ไม่ถูกต้อง

แล้วก็ทำลงไปลักษณะเป็นแบบนี้
พอเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีคนแท็กเข้ามาในติด

ก็เริ่มเริ่มมากขึ้น
เพิ่งจะทำแต่ว่าก็มีคลิปประมาณสักเจ็ดแปดคลิปแล้ว
เบื้องต้นตำรวจแจ้งสามข้อหา
คือร่วมกันกระทำการอันควรขายหน้าต่อธารกำนัน
กระทำการลามกอย่างอื่นเพื่อความประสงค์แห่งการค้า

ซึ่งมีข้อมูลลักษณะอัลลามก
พร้อมนำตัวส่งพนักงานสอบสวนสนบางเขน

ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน